หาเวลาค่ะ มันยังติดอะไรยังไงอยู่อะถ่ายละครแน่น ใช่เพราะว่าติดละถ่ายละครแล้วก็ช่วงนี้โปรโมทละครด้วยค่ะ

อะไรนะคะ แฟนๆเข้าไป
อยากเห็นภาพจิ้นจิ้นของ เราอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อ๋อ
เราไปเราก็ไปช่วยกันไม่ได้ไปจิ้นหรอกค่ะ
ก็คงต่างคนต่างเก็บขยะให้ได้เยอะที่สุดอะค่ะ หาเวลาก่อนเนาะ ค่ะใช่ เขาไม่ถามถึงข่าวที่เกิด

หลัง จากวันนั้น ยังไม่มีถ่ายละครเลยค่ะ หลังจากที่เป็นข่าว

ไม่ได้คุยส่วนตัวคุย ไม่ไม่
ไม่ได้คุยกันเรื่องข่าวเลยค่ะก็

ความจริงอยู่แล้วอะค่ะ มันก็มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องมาแบบนั่งคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ